คุณตาวัยเก้าสิบห้าปีคือทะเลาะกับลูกสาวในบ้านนะฮะ
สักพักหนึ่งคุณตาออกมาอารวาสหน้าบ้าน
ถือมีดเลยนะมือซ้ายก็ถือมือขวาก็ถือ

ตำรวจต้องเข้าควบคุมตัวคุณตาวัยเก้าสิบ
คุณผู้ชมไปดูจังหวะที่ตำรวจต้องใช้อุปกรณ์ในการควบคุมตัวนะครับ
วางมีดก่อน วางมีดลงก่อนวางมีดลงก่อน ติดดูไปก่อน วางมีดก่อนวางมีดวางมีด วางมีดวางมีด ลงวางมีดลงก่อน วางมีด ระวังระวังมีด

นะฮะไม่ยอมปล่อยมีดเลยนะครับคุณตาท่านนี้อายุเก้าสิบห้าปีแล้ว
นะฮะสองมือถือมีดเดินอยู่บนถนนภายในชุมชน
วัดภูผาพิมุกถนนเวทรังศรีตะบนครูหาสวรรค์อำเภอเมือง
พัทธลุงนะครับตำรวจเนี่ยโอ้โหต้องใช้ทั้งยุทธวิธี
ต้องใช้ทั้งอุปกรณ์เหล็กง่ามเหล็กขอต่างเนี่ย
เพื่อจะมาควบคุมตัวคุณตานี่คุณตาก็เดินเดินเดิน
เพื่อจะไปเข้าบ้านแล้วแต่ตำรวจยังเห็นว่ามันเป็นอันตรายอยู่นะ
เพราะคุณตาถือมีดปลายแหลมทั้งสองเล่มอยู่ในมือเลยนะครับ
ดังนั้นตำรวจก็ต้องใช้จังหวะนี้นะฮะในการใช้เหล็กง่ามเนี่ย
ดันคุณตาเข้าไปที่ประตูหลังจากนั้นก็ต้องพยายามแย่งมีดจากมือของคุณตา
ดูนะฮะแย่งมีดจากมือซ้ายได้ออกมาแล้วหนึ่งเล่ม
แต่จากมือขวาของคุณตาเนี่ยคุณตาไม่ยอมปล่อยเลยเนี่ยอันนี้อันนี้
เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะฮะน่ากลัวมากเลยตอนดึงเนี่ยนะฮะ
คุณตาไม่ปล่อยคุณดูสิแล้วจะเอามือซ้ายมาจับมีดอีก
ก็พยายามต้องแย่งมีดเล่มนี้ออกมาให้ได้สุดท้ายสามารถเอามีดออกมาได้ทั้งสองเล่มนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวคุณตาไว้ให้สงบสติอารมณ์นะฮะนำคุณตาส่งโรงพยาบาลพัทธลุงด้วยนะครับ
ทีนี้ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรเราก็คุยกับลูกสาวของคุณตานะ
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวลูกสาวเองอาศัยอยู่กับพ่อ
ก็คือคุณตาท่านนี้อยู่กันสองคนพ่อเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้โมโหครับ
แล้วก็อารมณ์จะรุนแรงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ลูกเองก็กลับจากไปหาหมอเมื่อมาถึงบ้าน
เตารีดมีรอยไหม้ทั้งผ้ารองเตารีดก็มีรอยไหม้ด้วย
ก็เลยบ่นพ่อไปเรื่องนี้เพราะอะไรลูกสาวกลัว
กลัวไฟไหม้นะฮะไม่รู้ว่าพ่อทำอะไรกับเตารีดนะฮะ
แล้วก็กลัวว่าไฟจะไหม้บ้านนะครับพอเธอเข้าห้องน้ำ
ก็พบว่าพ่อเนี่ยฉี่ไม่ลงโถส้วมเธอก็บ่นอีกตามประสาลูกนะครับ
ก็บ่นไปบ่นมาพ่อก็ไปแอบอยู่มุมห้อง
พอเธอเดินผ่านพ่อพ่อทุบเธอทันที
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องของเธอพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือและห้ามปรามนะครับ
ปรากฏว่าพ่อกลับเอามีดมาจากในครัวสองเล่ม
ไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านแล้วก็เดินออกมาโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ลูกสาวก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือนะครับ